ดิฉันก็มีเรื่องของการดื่มสุราแล้วก็เป็นเหตุทำให้มีการทะเลาะวิวาท
บ่อยครั้งนะเวลา ดื่มสุราด้วยกันต่อให้จะสนิทกันขนาดไหนเนี่ย อืม
บางทีมันแค่พูดไม่เข้าหูแค่เรื่องถั่วแย่งกินถั่วกันเนี่ย
คือแบ่งให้เพื่อนแล้วแล้วตัวเองอยากกินอีกถึงขั้นฟาดกันหัวแตกก็มี
อันนี้เนี่ยที่สมุทรปราการรอปภอายุสามสิบสามปีนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนสนิท
แล้วเขาสนิทกันมากนะอยู่ห้องพักเดียวกันทำงานที่เดียวกัน
พอทำงานเสร็จตอนเช้าชวนกันดื่มเหล้า แล้วก็บอกให้เพื่อนเปิดเพลงให้ฟังหน่อย อืม
สุดท้ายเพื่อนเปิดเพลงที่ไม่ชอบไม่พอใจเปิดเพลงที่ไม่ชอบ
แค่นั้นไม่พอใจด่าด่าพ่อด่าแม่กันเลยค่ะ
สุดท้ายใช้คัตเตอร์เนี่ยปาดคอเลยนะหนักขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยค่ะ
เจ้าที่กู้ภัยปเต็กตึงเข้าไปช่วยเหลือนายอัครเทพลูกพรมอายุ สามสิบสาม ปี
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ถูกนายสุพศเตียวหยินอายุสี่สิบปีเพื่อนร่วมงาน
ใช้มีดคัตเตอร์ปาดลำคอได้รับบาดเจ็บปลายมีดยังหักคาอยู่เลยอะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าห้องพักไม่มีชื่อค่ะ
ภายในซอยสำนักงานที่ดินถนนเรียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสามนะคะ
นายอัครเทพบอกว่าตัวเองเนี่ยกับคนที่ก่อเหตุเนี่ยสนิทกันมากนะ
อยู่ห้องพักเดียวกันทำงานที่เดียวกัน
พอเลิกงานในตอนเช้าก็ชวนกันดื่มเหล้า
ผู้ก่อเหตุบอกว่าเปิดเพลงให้ฟังหน่อย
สุดท้ายพอเป็นเพลงที่ตัวเองไม่ชอบก็เลยไม่พอใจ

บุพการีในทางเสียหายก็เลยเถียงกัน
หลังจากนั้นเนี่ยคนก่อเหตุก็ลุกขึ้นมาล็อกคอ
ใช้มีดคัตเตอร์ปาดคอจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ตัวเองที่ถูกปาดคอก็เลยหนี
พยายามจะหนีขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
คนก่อเหตุเนี่ยนะคะตำรวจภูทรบางพลีจับตัวไว้ได้แล้ว
แล้วก็จะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขนาดคุณสนิทกันขนาดนี้เนี่ยนะ

เหล้าเปลี่ยนนิสัยจริงนะ
คุณผู้ชมคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊กบอกว่า

จำอะไรไม่ได้ทุกอย่างนิสัยเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ หลังจากเกิดเหตุนี้คงคงไม่สนิทกันแล้วมั้ง